พี่สุชาติคะไปสู่ความสำเร็จข้างหน้านั่นเลยค่ะ
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้หลีต้องนั่งวินมาไวยังกับแสง
เพราะความสำเร็จรอเพื่อนเพื่อนอยู่กับห้าราศีมีโชคกับการเริ่มต้นใหม่
ใครที่คิดจะเริ่มทำอะไรในเร็ววันนี้มาฟังให้ด่วนจี
ก่อนจะพลาดโอกาสดีดีอันดับห้าราศีมังกร
เดือนนี้พี่มังกรมีโอกาสเรื่องการผลิตโชคลาภคนไม่เคยถูกหวยก็จะถูกในเดือนนี้
แต่ฟังก่อนถ้าพ้นเดือนนี้ไปแล้วบอกเลยว่าสวย
เพราะจะต้องเหนื่อยยากลำบากจนสายตัวแทบขาดถ้าคิดจะเริ่มทำอะไรใหม่ใหม่ให้เริ่มเดือนนี้ทันที
ทั้งเรื่องงานธุรกิจความรักถ้าช้ากว่านี้อย่าหาว่าหลีไม่เตือนนะเออ
อันดับสี่ราศีธนู พี่ธนูจะกอดคอกับพี่มังกรไปเจออะไรเหมือนเหมือนกัน
ดวงเดือนนี้จะส่งผลโดยเฉพาะกับคนทำงานอิสระเช่นฟรีแลนด์หรืองานที่เป็นเจ้านายตัวเอง
เดือนนี้จะต้องอ่อนเปรี้ยเพลียแรงซึ่งอาจส่งผลให้เหนื่อยยาวไปถึงปีหน้า
หลีแนะนำให้เริ่มสสางที่เดือนนี้เลยแล้วอนาคตจะสดใสฟุ้งฟิ้งเหมือนกินคอลลาเจนมาเลยหลีฟันธง
อันดับสามราศีกรกฎเดือนนี้พี่กรกฎนอนอ้วนอ้วนอยู่บ้านเฉยเฉยไปเลยนะ
เพราะชีวิตตราบรื่นเป็นปลาไหลถ้าเป็นผู้ชายหน้าตาดีก็จะเป็นหล่อลื่น
คริริมุกไม่หาแค่ขั้นเวลาเท่านั้นเอาเป็นว่าเดือนนี้ไม่มีปัญหาให้หนักอกหนักใจ
ตัววางแผนชีวิตปีหน้าภายในเดือนนี้ไปเลยแล้วความสำเร็จจะพุ่งเข้ามากระแทกหน้าจนหน้าเบี้ยวไปเลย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
เลื่อน เพราะงั้นเดือนนี้อยากทำอะไรทำไปโลดทำให้มันสุดติงกระดิ่งแมว แล้วความสำเร็จจะพุ่งกระแทกหน้าเช กเช่นพี่กรกฎกันเลยทีเดียว อันดับหนึ่งราศีเมถุน เดือนนี้พี่เมถุนมันก็จะหาหน่อย Okay.
เพราะเดือนนี้เป็นเดือนทองของสายยอดสายตื้อสายแข็ง
รวมไปถึงสายปาร์ตี้ต่างๆเพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปาร์ตี้สังสรรค์
รวมไปถึงงานสังคมดูเหมือนจะไร้สาระแต่ความจริงคือจะพบเจอผู้คนที่หยิบยื่นโอกาสใหม่ๆมาให้
ไม่คว้าไว้ก็บ้าแล้วได้เฮฮาแถมยังได้งานแบบนี้
เอาเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมไปเลยค่ะฮูเรดูกันให้ฟินฟินวินวินกันไปเลย
กับห้าราศีมีโชคกับการเริ่มต้นใหม่
ดูเสร็จก็แชร์ให้เพื่อนเพื่อนรู้ว่าเราจะผ่านปีนี้ไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน
เย่เย่ก่อนจากกันหลีอยากให้คำแนะนำทิ้งท้ายไว้
ถ้าเกิดเป็นคนแล้วอยากสำเร็จให้ท่องไว้ว่าอย่านอนตื่นสาย
อย่าอายทำกินอย่ามิ้นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
และที่สำคัญอย่าลืมดูลิปคนต่อไป
นี้เป็นไมค์หยอดไว้แบบเนียนเนียนเอะเอะไปละไปละ
สำหรับวันนี้หลี่ขอลาไปก่อน สวัสดีมีชัย I love you.